ไปดูบรรยากาศงานสวดพระอภิษฐรรมศพผู้กำกับเบิ้มเมื่อวานนี้ก่อนครับ
ก็เป็นคืนที่สองที่วัดใหญ่ท่าเสาจังหวัดอุตรดิตถ์

โดยพันตำรวจเอกวชิราหรือผู้กำกับเบิ้มยาวไทยสง
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ก็เป็นคืนที่สองแล้วก็มีญาติญาติอดีตผู้บังคับบัญชา
รวมไปถึงเพื่อนร่วมรุ่นนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่นที่ ห้าสิบห้า
แล้วก็ข้าราชการตำรวจมาร่วมงานกัน
จากภาพก็จะเห็นว่าแน่นสาราครับ
ทางวัดถึงขนาดต้องมีการตั้งเต็นต์ด้านนอกนะคุณผู้ชม
เพื่อรองรับผู้มาร่วมงานครับ
จากการพูดคุยกับเพื่อนตำรวจของผู้กำกับเบิ้มที่มาร่วมงานเนี่ย
ก็บอกว่า ผู้กำกับเบิ้มเนี่ยนิสัยดีเก่ง
และพวกเขาเสียใจกับการจากไปครั้งนี้
หากย้อนไปย้อนไปในการสวดอภิษฐรรมศพคืนแรกของผู้กำกับเบิ้ม
ที่มีการเคลื่อนร่างผู้กำกับเบิ้มจากวัดตรีทศเทพวรวิหาร
กลับมาบำเพ็ญกุศลที่วัดใหญ่ท่าเสาจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยคุณผู้ชมฮะ
ทันทีที่ร่างถูกเคลื่อนมาถึงปุ๊บ
มี วินาทีของผู้เป็นแม่ครับ แม่ของผู้กำกับเบิ้ม
ท่านก็ร้องไห้เสียใจ ท่านตะโกนกลางงานศพลูกชายเลยนะ
ว่าแม่รักเบิ้มมาก ทำไมทิ้งแม่ไป
แม่อยากกอดเบิ้มมากอยากกอดเบิ้ม
แล้วก็ร้องไห้ไปด้วยครับคุณผู้ชมเป็นลมลมเป็นลมซุดไปเลยนะ
พยาบาลต้องเข้ามาช่วยเหลือครับ
เสื้อขาวพยาบาลก็เข้ามาช่วยเหลือคุณแม่
แล้วก็นั่งดูแลอยู่ข้างคุณพ่อคุณแม่ของผู้กำกับเบิ้ม
ในขณะที่น้องชายของผู้กำกับเบิ้มอย่างจ่าบอมครับ
จ่าบอมก็ไม่ได้อยู่ไหนไกลครับ ยืนอยู่ใกล้ๆโลงศพของพี่เบิ้มไม่ห่างเลยครับ ค่ะ
งานศพของผู้กำกับเบิ้มจะบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิษฐรรมวันพรุ่งนี้

จากนั้นจะมีพิธีชาปนกิจศพในวันอาทิตย์เวลา สิบห้านาฬิกาครับ ค่ะ